ไปดูเรื่องที่ยิ้มออกดูเรื่องน่ารักชิวกันหน่อย
ฉันจะพาไปเจอกับแก๊งแอดเวนเจอร์

โอ้โหไปไหนก็ไปเจ้าของครับเป็นกลุ่มครับ

ดูครับ สุดยอดครับ สุดยอดครับไม่มีกลัวครับ

ขึ้นรถดีครับอีกตัวนึงยังไม่ขึ้นนะครับ
สเกาหน้าครับ ผู้ตรวจการครับ

นี่ครับดูครับนอนก็มีครับเฉยครับ
นั่นไปแล้วครับ ไปแล้วครับ

ก็คงเห็นลางตามร่องขาหมา

ไปไหนไปกันเจ้าของไปไหนพวกผมก็ไปด้วย

ตัวข้างหน้านี่คือเป็นเหมือนหน่วยตรวจการนะคุณ
นำขบวนดูสอดส่องว่าทางโล่งไหมเคลียร์พื้นที่ให้เจ้านายหน่อย

เจ้านายคือคุณลุงที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าพ่อหลวงชัยนะคะ
ก็ขับรถช้าแบบอารมณ์ดีอารมณ์ดี

คนดูหลายแสนครั้งแล้วก็แชร์ไปกว่าหมื่นครั้งแล้วค่ะ
หลายคนก็ชื่นชมความน่ารักความน่าเอ็นดูของเจ้าหมาพวกนี้

แต่ดูทรงแล้วเหมือนจะเป็นวิถีชีวิตของพ่อหลวงชัย
กับแก๊งแอดเวนเจอร์เจ็ดตัวนี้นะคะดู
นอนชิวบนหลังคาบนกระโปรงรถเลยเนี่ย
ส่วนข้างหลังที่เห็นบรรทุกย่านี่เป็นย่าสำหรับใช้เลี้ยงสัตว์นะคะ

โอ้โหถ้าเบรกปุ๊บนี่ตกหมดเลยนะ
ดิฉันอยากเห็นจังหวะเบรกแล้วหน้าทิ่มกันมันคงเป็นหนังตลกอะเนาะ